นครศรีธรรมราชเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่น่าเป็นห่วง
เมื่อกี้นี้เห็นกันไปแล้วว่าในตำบลที่วังเนี่ย
ระดับน้ำยังคงสูงอยู่แล้วก็ไหลเชี่ยวกรากด้วยนะครับ
ไปดูครับว่าเส้นทางการจราจร
นอกจากนี้ในพื้นที่ตำบลอื่นนั้นเป็นอย่างไร
ติดตามพร้อมกันกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีครับ
เชิญครับ คุณณัฐพร ธาวระครับ
แม้ว่าขนาดนี้ระดับน้ำในเขตตำบลปากแพรกอำเภอทุ่งสงศ
จังหวัดนครศรีธรรมราชจะลดระดับลงอย่างต่อเนื่องนะคะ
แต่ประชาชนส่วนใหญ่ยังคงไม่มั่นใจ
พร้อมกับได้เตรียมกระสอบทรายมาปิดกั้นบริเวณปากทางเข้าบ้านเพื่อกันน้ำเข้านั่นเองค่ะ
ซึ่งพวกเขาคาดว่าเกรงอาจจะมีน้ำก้อนใหม่เข้ามาอีกระรอกนึงนะคะ
ถ้าหากว่ายังคงมีฝนตกต่อเนื่องตลอดทั้งคืนนี้
ในช่วงเย็นที่ผ่านมาหลังน้ำลดระดับลงนะคะประชาชนส่วนใหญ่ได้ออกมาทำความสะอาดบ้านเรือนร้านค้า
อย่างเช่นน้องกลุ่มจิตอาสาเหล่านี้
ได้ช่วยกันนำอุปกรณ์มาเดินสายทำความสะอาดบ้านเรือนในเขตเทศบาล
ขณะที่ทหารจากกองทัพบกก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาบริการประชาชน
ด้วยการวางกระสอบทรายกั้นประตูหน้าบ้าน
เพื่อป้องกันมวลน้ำก้อนใหม่ที่อาจจะไหลเข้ามาในค่ำคืนนี้
ถ้าหากเกิดฝนตกหนักค่ะ ทุกปีทุ่งสง แต่ปีนี้มาเร็วมาเยอะ มาเยอะมากมาก
เปื้อนนะ แล้วมาเร็วด้วย ก็ต้องปล่อยไป ธรรมชาติค่ะ ใช่ค่ะป้องกันน้ำเพราะว่าเดี๋ยวฝนมันจะตกเรื่อยๆเพราะมันมันเหมือนกับมันจะมีพายุมาเรื่อยๆเป็นสัปดาห์เลย
พี่แล้วก็มันจะมันจะขึ้นขึ้นลงลงมันมีน้ำป่าด้วยแล้วก็มีน้ำเขาอะไรแบบนี้ค่ะ เร็วแล้วก็เยอะพี่เขาบอกว่ายี่สิบ ยี่สิบปีอะพี่ยี่สิบปีแล้วก็มันเร็วบางบ้านที่ไม่เคยท่วมก็ท่วมขึ้นหมดเลยค่ะ
จากสถานการณ์ฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งคืนที่ผ่านมานะคะ
โดยเฉพาะอำเภอทุ่งสงศ์นั้นส่งผลให้เกิดน้ำท่วมหนักในช่วงเช้ามืดวันนี้หลายจุดค่ะ
รวมถึงเกิดน้ำป่าไหลทะลักช่วงกลางดึกทำให้ถนนหลายสายมีน้ำท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตร
โดยเฉพาะถนนสายเอเชียสี่หนึ่งช่วงอำเภอทุ่งสงศุราธานี
ยาวมาถึงแยกหนองว่าที่มีน้ำท่วมสูงส่งผลให้การสัญจรไปมาบนถนนสายเอเชียสี่
ที่ผ่านอำเภอทุ่งสงศ์ถูกตัดขาดไม่สามารถสัญจรไปมาได้เช่นกัน
ระดับน้ำจะค่อยลดลงในช่วงเย็นวันนี้การจราจรจึงกลับมาคล่องตัวอีกครั้ง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ติดตามการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำ
กู้ภัยสยามร่วมใจได้นำเรือท้องแบนเข้าพื้นที่หมู่บ้านนานอกตำบลชะมาย
หลังได้รับแจ้งว่ามีชาวบ้านติดอยู่ภายในบ้านซึ่งอยู่ลึกในซอย
ระดับน้ำสูงและกระแสน้ำเชี่ยวแรงทำให้รถเล็กนั้นไม่สามารถเข้าออกได้
และต้องใช้เรือท้องแบนเข้าไปช่วยซึ่งจะใช้เวลาในการเข้าออกเกือบหนึ่งชั่วโมง
จึงจะสามารถพาผู้ป่วยออกมาส่งยังโรงพยาบาลเพื่อรับการรักษาได้ทันค่ะ
ด้านของนายสุภาชัยพรมหอมนะคะสารวัตรกำนันตำบลชะมายบอกว่า
น้ำท่วมในครั้งนี้ค่อนข้างหนักกว่าครั้งก่อนมีถนนหลายจุดถูกน้ำท่วมตัดขาด
ทำให้การสัญจรไปมาค่อนข้างลำบาก
ทางนี้คาดว่าหากเขื่อนจากตำบลนาหลวงเสน

ก็จะทำให้สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่
เทศบาลชะมายนั้นลดลงเรื่อยค่ะ

แต่มารอบนี้มันก็หนักกว่าที่ที่ผ่านมา
ความเสียหายเยอะผมว่าประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ

เมื่อเมื่อเช้ามีครับเพราะว่าพ่อแม่ลูกสามคนนะ
ขี่รถข้ามทางน้ำมันไหลนะ
เอาน้ำมันแทงรถมาแล้วก็พ่อออกมาได้
แต่แม่กับลูกเสียชีวิตจมน้ำไปน้ำก็พัดไปกับน้ำอย่างนี้ ด้านผู้อำนวยการสถานีอุตุนิยมวิทยานครศรีธรรมราชระบุค่ะว่าฝนที่ตกในจังหวัดนคร
วงซึ่งแตกต่างจากเมื่อช่วงต้นเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ตกในพื้นที่ราบและคาดว่าฝนจะตกต่อเนื่องไปอีกสองวันคือวันที่ห้าและหกมกราคมนี้นะคะจึงขอให้ประชาชนที่อยู่ตามแนวที่ลาดชันเขา
ป่าไหลหลากและดินเลื่อนไหลอย่างใกล้ชิดค่ะโดยเฉพาะพื้นที่อำเภอศรีชนและขนอมนะคะ
ตัวรับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ
ในส่วนของกรมชมประธานจังหวัดเองกันนะคะ

เรื่องที่มีการอ่างเก็บน้ำทั้งสี่แห่งขนาดนี้
แม้ว่าปริมาณน้ำจะจุจนเต็มความจุแล้ว
แต่ก็ไม่ต้องการให้ประชาชนเกิดความกังวลค่ะ
เพราะว่าจากการตรวจสอบแล้วมีความมั่นคงแข็งแรงดีค่ะ
ในขณะที่จังหวัดเองก็ได้มีการตั้งศูนย์บัญชาการ
เพื่อรายงานสถานการณ์ของเหตุทุกภัยน้ำท่วม

ประชาชนสามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร
เพื่อที่จะเตรียมรับมือได้อย่างทันท่วงทีค่ะ

จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ